คุณผู้ชมไปเติมพลังกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรเด็ดเจ้าเก่าของเมืองเจียงใหม่
นะคะคุณผู้ชมร้านนี้เขาเด็ดยังไงพาคุณผู้ชมไปเลยค่ะ
ไปค่ะไปค่าาา
การันตีความอร่อยด้วยเนื้อตุ๋นเปื่อยที่อร่อยกลมกล่อมไม่เหม็นกลิ่นข้าว
แล้วก็เส้นเนี่ยนะคะเหนียวนุ่มกำลังดี
น้ำซุปคุณส่องเข้าไปดูน้ำซุปนะคะ

ข้นกลมกล่อมค่ะเรียกว่าโอ้โหถึงเครื่องจริงเลยนะคะ
ลูกค้าที่ได้มาทานก็ติดอกติดใจทานกันมายาวนานกว่าสี่ทศวรรษนี่แหละ

จัดเต็มความอร่อยเน้นคุณภาพแบบนี้นะคะ
ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เครื่องเท่านั้น
แต่ไซส์โอ้โหมาในไซส์จัมโบ้คุณดูชามซะก่อน
นี่เรียกว่าเยอะมากในแบบที่ว่าถ้ากินหมดคือสุดยอดอะค่ะ

จริงค่ะคุณแต่มันอร่อยอะค่ะ

ทำให้ลูกค้าเนี่ยทยอยแวะเวียนมาอุดหนุนไม่ขาดสาย
กินกันตั้งแต่วัยเด็กจนไปถึงสูงวัยนู่นแหละค่ะคุณค่ะ

ใครอยากจะไปสัมผัสความจัมโบสัมผัสความอร่อยนุ่มลิ้นของเนื้อตุ๋นนี่นะคะ
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนสิทธิวงศ์ตะบนช้างม่อยอำเภอเมืองเจียงใหม่นะจ๊ะ

ไม่มีอะไรน่ากลัวมีแต่ของน่าอร่อยทั้งนั้น
ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าเราแล้วล่ะคุณ
จริง ไปเลยเนี่ย แซ่บ
ดิฉันว่าดิฉันควรกินปากซีดจริงด้วย